เป็นเหตุระทึกที่รถเก๋งเนี่ยขับมา
เสร็จแล้วก็พุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบแปดล้อนะคะ
ทีนี้ปรากฏว่าก็ทำให้มีทั้งผู้บาดเจ็บ

เหมือนรถเก่งกำลังมีไฟแล้วก็มีควันลอยขึ้นแล้วอะ
มันมีควันจากกระโปรงหน้าแล้วนะฮะ

ถูกต้องอะลองดูนาทีนี้หน่อยค่ะ

โอ้บอกพี่ต้นเลยพี่ต้นกำลัง
มา เออ นิดเดียว ปิดรถเลยปิดรถเลยปิดรถก่อนปิดรถก่อน กั้นรถไฟมันแช่ เอาไปกุญแจก่อนลุกเลยไหม มันน่าจะเป็นสโต๊ก เออกลัวจะเป็นสโต๊กอะ

เนี่ยค่ะคือเจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้ตัวเครื่องเหล็กต่างเพื่อไปตัดถ่างช่วยคนเจ็บที่อยู่ข้างใน
แต่ตอนแรกพยายามตะโกนผ่านกระจกนี้ก่อนนะฮะสื่อสารกันหน่อยนะฮะว่า
เปิดได้ไหมกระจกตรงนี้เปิดประตูได้ไหมแล้วพี่ลงมาก่อนได้ไหมอะไรแบบนี้
แต่เหมือนคนข้างในจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ ใช่ไม่มีเสียงตอบรับเลย
เจ้าหน้าที่ก็เกรงว่าจะเกิดเหตุอันตรายหรือว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่
เพราะว่ามันมีควันขึ้นที่บริเวณห้องเครื่องของรถเก่งแล้วค่ะ
สุดท้ายเจ้าที่ตัดสินใจนะคะใช้เหล็กนี่แหละพยายามที่จะงัดแล้วก็ทุบที่บริเวณกระจกหรืออะไร
เพื่อช่วยคนบาดเจ็บออกมาก่อนเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเหลือ
ทราบว่าคนในรถเนี่ยเป็นชายคนขับรถเก่งนะคะก็มีการชนด้านท้ายรถบรรทุกสิบแปดล้อแบบนี้แหละค่ะ
ในขณะที่กำลังจอดรอสัญญาณไฟบริเวณบ้านอ่าวพยอมหมู่ที่หนึ่งตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะคะ
นี่ถึงขนาดต้องทุบกระจกนะฮะเพื่อช่วยออกมาเนี่ยนะครับ
ซึ่งในภาพเจ้าหน้าที่ก็ช่วงที่จังหวะที่ทุบเนี่ยก็เหมือนพยายามที่จะสะกิดหรือว่าเรียกให้ตัวคนด้านในเนี่ยตอบรับ
หรือว่าเริ่มเหมือนกับมีสติหรือว่ามีการพูดคุยตอบกับเจ้าหน้าที่หน่อย
เพราะว่าเขาก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายถึงขั้นชีวิตนะคะ
เขาก็กลัวว่าแก๊สจะระเบิดเพราะว่ามันมีควันแบบลอยขึ้นนะคะ
กู้ภัยก็ช่วยเหลือออกมาได้นะคะทราบชื่อคือนายนิคมอัครเมธาวงศ์
วัยหกสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดปราจีนบุรีนี่แหละ
ซึ่งเขาก็แขนขาคือแทบจะไม่มีแรงแล้วอะค่ะตอนนั้นพูดจาไม่ค่อยได้
บางช่วงบางตอนที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูเหมือนกับมีอาการเมา
คล้ายคนเมาด้วยนะคะหลังจากนี้คงต้องมีการตรวจหาแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด
แล้วก็มีการสอบประคำต่อไปนะคะ
ขณะที่ตัวนายสมเกียรติศิริลักษณ์ค่ะเป็นคนขับรถบรรทุกวาสิบแปดล้อคันนี้แหละ
เขาบอกว่าเขาขับรถบรรทุกมาจากจังหวัดนครปฐมเพื่อนำอาหารหมูเนี่ยไปส่งในพื้นที่กัมพูชา
ขณะที่มีการจอดรอรถติดไฟแดงอยู่แบบนี้จู่ๆรถเก๋งก็พุ่งมาชนท้ายแบบอย่างจัง
จนกระทั่งเป็นเหตุให้มีคนบาดเจ็บดังกล่าวนะคะ

ครับนี่แต่ควันขึ้นเลยดูสิคุณ